ไหว้พระนะฮะก็อยากจะให้จิตใจสงบสบายใช่ไหม
ก่อนจะไหว้พระทำบุญก็ต้องซื้อดอกไม้ทูบเทียนถูกไหม

เคยมีคนมาขายแบบยัด

คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเดินมาเราไหว้แล้วนะ

แล้วเราก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะไหว้แล้วค่ะ
โกรธค่ะชักสีหน้าเหมือนกับว่าเราเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน

แต่ที่ใส่มาในถุงเนี่ยเป็นชุดใหญ่
มีเครื่องแบบเหมือนเครื่องบนบานสารกล่าว
แล้วก็ยัดเยียดว่าเราต้องซื้อทั้งชุดแบบนี้
ถ้าเราไม่ซื้อก็ทำท่าแบบเหมือนโกรธใส่เรา

แต่ไม่ถึงขั้นโดนทำร้ายหรือว่าทำลายทรัพย์สิน

แต่ที่วัดดังที่นครพนม
มีครับ กรีดรอบคันเลยฮะ

คือยัดเยียดให้ซื้อดอกไม้ไม่ซื้อไหว้พระ
ออกมาเสร็จปั๊บเป็นรอยรอบคันแบบนี้ครับ

นี่คือสภาพรถยนต์ที่ได้รับความเสียหาย
บริเวณประตูด้านซ้ายหลังคนขับ
มีรอยถูกของมีคมในกรีดสองรอยครับ

หญิงเจ้าของรถเนี่ยถ่ายแล้วโพสต์เฟซบุ๊ก
แล้วก็เขียนข้อความเล่าแบบนี้บอกว่า
ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะเมื่อวาน

ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารจังหวัดนครพนม
พอจอดรถปุ๊บก็เจอพ่อค้าแม่ค้าบริเวณที่จอดรถ
มายัดเยียดขายดอกไม้ไหว้พระ
และแผ่นปิดทองให้โดยขายชุดละแปดสิบบาท
เธอบอกเธอไม่ซื้อพอกลับมาที่รถอีกทีก็พบว่า
รถของเธอถูกกรีดเป็นรอยเสียหาย
เธอเล่าแบบนี้นะฮะอันนี้เธออ้างแบบนี้นะครับ
ทีมข่าวนะครับไปที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารจังหวัดนครพนม
ไปคุยกับหนึ่งในแม่ค้าที่ขายดอกไม้ทูบเทียน
ตอนแรกผมคิดว่าแม่ค้าท่านนี้จะปฏิเสธบอกโอ๊ยไม่มีหรอกแบบนี้ไม่มีหรอกแต่
แต่เขาบอกว่าปัญหานี้มีมานานแล้ว
ฉวยโอกาสเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์จากทางวัด
พอกวาดล้างทีก็หายไปที
พอเรื่องเงียบก็กลับมาใหม่

เพราะทางวัดไม่มีความชัดเจน
เอาไม่ชัดเจนอะไรยังไงนะครับลองฟังดูครับ
ต่างคนต่างขายให้มันเป็นที่เป็นทาง

อย่าขายต้องขายให้มันเท่าเทียมกัน
มันจะได้รู้ว่าราคาถูกราคาแพง อ๋อคือ

หนึ่งขายสี่สิบคนหนึ่งขายหกสิบคนหนึ่งขาย

และห้ามห้ามจับห้ามปราบห้ามไล่
ถ้าให้จัดระเบียบต้องขายให้เป็นที่เป็นทาง
แล้วสิมีจักคนก็มาขออนุญาตขายเนาะ

คนที่ไม่อยู่ในระเบียบเขาก็เอาเปรียบเราที่อยู่ในระเบียบแม่นบ่ล่ะพี่
คุณผู้ชมแสดงความเห็นมาฟังหูไว้หูฟังทั้งสองทางครับ
แน่นอนฮะฟังทั้งสองทางแล้วไปฟังมุมของวัดด้วย
วัดนี่ท่านเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมนะครับ
ท่านบอกว่าไม่ได้นั่งนิ่งดูดายเลยนะ
ท่านเรียกคณะกรรมการวัดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาหารือ
เพื่อจัดระเบียบแล้วก็วางมาตรการดูแล
เบื้องต้นก็ประสานขอกำลังตำรวจและฝ่ายปกครองเนี่ยมาดูแลหน่อย

ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของทางจังหวัดด้วยนะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมสั่งการให้ตำรวจตามหาตัวผู้กระทำความผิด
เรื่องต้นเจอตัวแล้วกลุ่มบุคคลที่กระทำผิด
พอทำผิดเจอตัวปั๊บ มีอาการทางประสาท ไม่สมประกอบ อ้าว
แต่ขายดอกไม้ได้นะ แต่กรีดรถเขาได้เอ อ
มีอาการทางประสาทไม่สมประกอบ ค่ะ
ทำให้ต้องปล่อยให้ตำรวจสอบสวนให้ชัดเจนก่อน
หากเข้าข่ายผิดกฎหมายจะต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาด
ไม่มีการละเว้นอย่างแน่นอนครับตำรวจบอกแบบนั้นฮะ